ฮิตหนักมากไอ้ยะ ใช่ใช่ ไอ้ยะ ใช่ใช่
สวัสดีครับเราวง My The Spicy Disc ครับ

โชว์มันต้องทำอะไรหลายอย่าง ผมว่าเหนื่อย
โอเคโอเค อ่า

เหตุผลโอเค อ่า

คอนเสิร์ตเดี่ยวศิลปินจะเอาอะไรมามากกว่าที่เล่นใน Music Festival ครับ
Music Festival เขาจะโดนจำกัดเวลาให้ได้คนละ สี่สิบ นาที คนละ หนึ่ง ชั่วโมงบ้าง
ผมเลือกคอนเสิร์ตเดี่ยวเพราะว่าอยากไปดูโชว์ที่มันมากกว่านั้นครับ

ร้อน
ร้อนครับ ร้อน

ผมแรปไม่เก่งครับ ร้องก็ไม่เก่ง แต่ถ้าให้เลือกแรปหรือร้อง

ก็ร้องก็ได้ อ่า

ร้องมึงไม่ร้องไม่ไหวสิ ฉันว่า
เราอยู่ จูกับแก๊ง
กับแก๊งครับ เจอคือต้องแก๊งครับ

แล้วค่อยเรียกเด็ก จะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำ ผมขอเจ๊น้ำเลย ผมขอเจ๊น้ำ เอ็ม ซี ตัวจริง

วัดรัก ให้ดูเพลงให้ดูเพลงไม่ต้องห่วงเลย ว่า

โดยที่เขามาแบบไม่มีรูปแบบตายตัว

นี่มันออกทรงแรปเหมือนกันนะ เออ คือคือ เออมันคือการแบบมันคือ เหมือนการเกี้ยวพาราสี อ๋อ อ่า ใช่ใช่ ด้นสดด้วย
ก่อนอันดับแรกใช่ป่ะมันมีการแบบว่ามีการแบบแซวกัน

เคยฟังตั้งแต่เด็กครับ ถ้าเป็นลูกทุ่งแท้ๆเนี่ยมันจะมีความไพเราะอยู่ครับ

ไทยเดิมเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของความเฉพาะตัวนะครับ
มันต้องมีผ่านการแบบเรียนรู้อะมันต้องมีการฝึกฝนมันต้องมีการแบบ

น่ารัก เหนื่อยนะก็พัก

น่าน่าทำเพลงเนี้ยเดี๋ยวน่าจะพักหน่อย

เว่นเลย ความรักเกตและ Love Seven ได้ได้

พี่ติดหูไม่ได้ตังค์ครับ เอา จริงๆอะพี่ติดตาได้ ตังค์
มันเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมเอาเพลงต่างๆที่พวกคุณเคยได้ยินแล้วก็ชอบมันมาตลอด
ถ้าใครเคยเลือกเพลงต่างๆไว้ใน playlist วันนี้มาฟังในคอนเสิร์ตบ้างฮะ
ผมว่าแน่นอนครับมันมันต้องเป็นอะไรที่ประทับใจแน่นอน
เพราะว่าเพลงทุกเพลงน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
การที่เรามาในคอนเสิร์ตที่มีแต่เพลงที่เรารู้จักเนี่ยมันสนุกอยู่แล้วครับ ใช่
เป็นภาษาเมื่อก่อนก็เรียกว่ารวมฮิตเลยทีเดียว
ไม่เป็นไรฮะ จูเขามีให้ดูผ่านแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ
ไลฟ์สด ในวันนั้นเลยนะฮะ แน่นอนครับ